ครับเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องการ ขออนุญาตเปิดเปิดทางหน่อยนะครับ ขออนุญาตซ้ายขวาเลยครับ ขออนุญาตซ้ายขวาครับ ขอบคุณครับ ซ้ายขวาครับ ขออนุญาต